เดินมาร้อยคนจะมีคนทำศัลยกรรมสัก

คน ทำไมสามสิบเหรอ คุณจะบอกว่ามันเยอะกว่านี้เหรอคะ?

อันนี้เป็นข้อมูลจากนายกสมาคมศัลยแพทย์ตกแต่งแห่งประเทศไทย
เขาเปิดเผยออกมาว่าคนไทยร้อยละ๓๐
เคยทำการผ่าตัดศัลยกรรมเสริมสวยอย่างน้อยหนึ่งอย่าง
ใบหน้าและร่างกายของคุณแล้วก็เสียค่าใช้จ่ายไม่น้อยกว่า ห้าพัน บาทต่อครั้ง

เพื่อความงามอมตะใช่ไหมที่คุณบอกเมื่อกี้
และคนส่วนใหญ่มองว่าการทำศัลยกรรมทำให้ชีวิตนั้นดีขึ้นในหลายด้าน
ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานของเรา
ชราพรสุดใจพนักงานบริษัทเอกชนวัย ยี่สิบหก ปี
เป็นอีกหนึ่งคนที่ตัดสินใจทุ่มเงินไม่ต่ำกว่า สองแสน บาท
ในการแปลงโฉมตัวเองรับต้นปี
โดยเธอตั้งใจศัลยกรรมขากันไกลให้เล็กลง
และแก้ไขจมูกที่เคยผ่านการศัลยกรรมมาแล้วแต่ไม่ประสบความสำเร็จ
ซึ่งแม้จะต้องพักฟื้นนานหลายสัปดาห์
แต่พัชราพรก็ตั้งใจว่าการศัลยกรรมความงามเป็นการลงทุนอย่างหนึ่ง
หากหน้าตาดีขึ้นก็จะทำให้โอกาสจ้างงานต่างๆเพิ่มขึ้นด้วย
ด้วยความที่ตอนเด็กโดนล้อมาตลอดว่า
หน้าเหมือนแม่มดบ้างล่ะหน้าเหมือนผีบ้างล่ะ
ขากรรไกรยาวมั่งละคางยาวเป็นจอบอะไรอย่างเงี้ย
มันทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจในการใช้ชีวิตประจำวันค่ะ
นิวคิดว่าเงินสองแสนถ้ามาทำให้ตัวเองดูดีขึ้นนะคะ
สิ่งอื่นๆมันก็จะตามมา เช่นงานถ่ายแบบโฆษณา
หรืองานรีวิวสินค้าอย่างนี้ค่ะ
ข้อมูลจากนายกสมาคมศัลยแพทย์ตกแต่งแห่งประเทศไทย
ศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์อภิรักษ์ช่วงสุวนิช
ระบุว่าคนไทยทั้งชายและหญิงกว่าร้อยละสามสิบ
เคยผ่านการผ่าตัดศัลยกรรมความงามมาแล้วอย่างน้อยหนึ่งครั้ง
ใช้เงินในการศัลยกรรมต่อครั้งไม่ต่ำกว่า ห้าพัน บาท
ปัจจุบันมีคลินิกที่สามารถทำศัลยกรรมแบบถูกต้อง
ตามกฎหมายประมาณ สามพัน แห่งทั่วประเทศ
มีแพทย์ในสาขาอื่นที่ทำการผ่าตัดได้ทั้งสิ้น สี่หมื่น คน
แต่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่ผ่านการฝึกอบรมศัลยกรรมตกแต่งโดยสมาคม
มีเพียง สามร้อยยี่สิบ คนเท่านั้น
สำหรับโปรแกรมการศัลยกรรมยอดฮิต ห้า อันดับประจำปี สองพันห้าร้อย
ได้แก่ การทำตาสองชั้น การเสริมจมูก การเสริมหน้าอก การดูดไขมัน
และการยกกระชับใบหน้าและสัดส่วน
โดยการศัลยกรรมที่คลินิกได้รับความนิยมจากคนไทยมากที่สุด
เนื่องจากราคาไม่สูงมากสามารถทำได้ทันที
แต่มีความเสี่ยงที่จะเจอแพทย์ที่ไม่ได้จบเฉพาะทาง
หรือเครื่องมือที่ไม่ได้มาตรฐาน
รองลงมาคือการศัลยกรรมที่โรงพยาบาลเอกชน
เพราะสามารถทำได้ทันทีปลอดภัยแต่มีข้อเสียในเรื่องของราคา
และอันดับที่ สาม คือการศัลยกรรมที่โรงพยาบาลรัฐบาล
ซึ่งมีข้อดีตรงที่ปลอดภัยราคาย่อมเยาว์
แต่มีเพียงไม่กี่โรงพยาบาลรัฐเท่านั้นที่มีแผนกศัลยกรรมพลาสติก

ส่วนการศัลยกรรมในต่างประเทศอย่างเกาหลีใต้
ได้รับความนิยมมากขึ้นจากกระแสเคป๊อป
เหมาะสำหรับคนที่มีงบสูงขึ้นมาหน่อย

จะไม่สามารถกลับไปหาหมอได้ทันที
ศูนย์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยจะระบุว่า
ธุรกิจเกี่ยวกับความงามศัลยกรรมและแพทย์ผิวหนัง
จะเป็นธุรกิจดาวรุ่งที่มาแรงที่สุดของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
กลับมองว่าการแข่งขันที่รุนแรง
ทำให้กิจการเสริมความงามโดยเฉพาะกิจการขนาดเล็กต้องปิดตัว
ในช่วงหลังเนี่ยเราเติบโตเหลือแค่ปีหนึ่งแค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
สาเหตุเพราะอะไรเพราะว่าช่วงหลังเนี่ย
เนื่องจากว่าพอเราเติบโตถึงขั้นขั้นหนึ่งแล้วนะฮะ
มันก็จะมีหัตถการเรียกว่าการทำศัลยกรรมต่างๆเนี่ยครบหมดแล้ว
ทีนี้มันแต่ละอันก็ค่อยๆ growth ของมันเองละนะครับ

การเติบโตยังมีอยู่ไหมยังมีอยู่
แต่ว่าทิศทางจะสดใสเหมือนเดิมไหมต้องบอกว่ายากขึ้น
นะครับจะไม่เหมือนอดีตที่ผ่านมา
ก็เป็นอีกหนึ่งทางรอดของธุรกิจเสริมความงามด้วยเช่นกัน
เพื่อเสริมความน่าเชื่อถือให้กับคลินิก
แต่ก็สามารถดึงดูดลูกค้ามาที่คลินิกได้ถึงร้อยละสาม
สิบ ส่วนอีกร้อยละสามสิบมาจากคนไข้ปากต่อปาก
และอีกประมาณร้อยละสามสิบที่เหลือเป็นกลุ่มลูกค้าที่กลับมาทำซ้ำ
ทิตภาสิริพิพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน